ความคิดเห็นบอกต่อมาหน่อยเรื่องของสภาพอากาศนะ

ตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบน
ก็คือว่ามีร่องฝนเนี่ยพาดผ่านบริเวณประจวบคีรีขันราชบุรีเพชรบุรี
ทำให้ลมนะคะลมทั้งสองฝั่ง
ก็คือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันแรงขึ้น

เพราะว่าเป็นอิทธิพลที่เจ้าพายุตัวเดิมมันฟาดหัวฟาดหางอยู่ในบ้านเราอยู่นะ
แม้ว่าจะลดระดับแล้วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ตอนนี้อยู่พื้นที่อ่าวไทยกับอันดามัน
แต่บ้านเรามีร่องมรสุมพาดผ่านทำให้ทุกภาคเลย
ยกเว้นภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
ภาคเหนืออาจจะแค่ร้อยละสามสิบแต่ภาคอื่นร้อยละ
สิบ โอ้โหทุกภาคนะอีสานกลางตะวันออกใต้สองฝั่งร้อยละ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็เลยต้องระมัดระวังกันด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วดูภาพสิคะโอ้หลายพื้นที่เป็นยังไงส่งมาบอกกันหน่อย
เดี๋ยววันนี้พาไปดูทั้งที่โคราชทั้งที่ระยองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะคือที่โคราชเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้น้ำป่าจากเขาใหญ่
ก็ท่วมทะลักทั้งอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอปากช่องนะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ระทึกกลางดึกอีก
น้ำป่าเขาใหญ่ลำตะคองมาอีกทะลักท่วมถนนบ้านเรือนประชาชนนะครับ
แล้วตอนนี้ทางนครราชศรีมาเนี่ยเขาให้รีบอพยพด่วนนะอ่า
ประชาชนในพื้นที่อำเภอปากช่องแต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตกใจกัน
ทางการเขาจะแจ้งเตือนประชาชนพื้นที่ไหนต้องอบพยพ
พื้นที่ไหนยังสามารถอยู่ที่บ้านเรือนของท่านได้
ทางการของทางปากช่องเองทางนครราชศรีมาเอง
เขาจะแจ้งเตือนพื้นที่แจ้งเตือนประชาชนเป็นพื้นที่พื้นที่ไปนะครับ
โดยเฉพาะบ้านเรือนที่ใกล้ตลิ่งลำตะคลองคลองหินลับเนี่ย

เมื่อกี้เป็นภาพมุมสูงเห็นแล้วแล้วก็ภาพตอนกลางคืนเนี่ย
ชาวบ้านก็โอ้โหเดือดร้อนมาก
น้ำมันมาเร็วมาแรงมากลางคืนแบบนี้นะครับ
หมู่บ้านขนงพระกลางแล้วก็หมู่บ้านขนงพระใต้
ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ล้นจากคลองน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ผ่านตำบลหมูศรีลงมาถึงตำบลขนงพระ
ไหลผ่านตัวเมืองปากช่องลงสู่เขื่อนลำตะคองนะครับ
ซึ่งน้ำเนี่ยชาวบ้านบอกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็มาแรงพอสมควรนะฮะ
หลังจากฝนตกติดต่อกันหลายวันในพื้นที่ของนครราชศรีมา
ทำให้น้ำในคลองล้นไหลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน
อยู่ริมคลองทั้งสองฝั่งอย่างรวดเร็วนะครับ

อกจากจะท่วมบ้านเรือนชาวบ้านแล้ว
ยังท่วมพื้นที่ไร่นาพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ

ไหลเข้าสู่ตัวเมืองปากช่องอย่างรวดเร็ว
ในช่วงกลางค่ำกลางคืนคือสองทุ่ม
น้ำล้นคลองกลางตลาดปากช่อง

แล้วก็ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็น
ข้าวของในบ้านเรือนของประชาชน
ถูกน้ำท่วมพังเสียหายนะครับ

ในการที่จะเตรียมพร้อมเตรียมกระสอบทราย

เพราะน้ำมันมาเร็วมาแรงแล้วก็มาเยอะนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา

ก็ได้ใช้รถยกสูงเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ติดอยู่ภายในบ้านเรือน
ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ

แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องใช้รถเข้าไปช่วยเหลือ
ขนชาวบ้านออกมาทั้งจากชุมชนราชประชานะครับ
ชุมชนซอยประปาแล้วก็ชุมชนหนองสาหร่าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานกันตลอดทั้งคืนแล้วฮะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของปพเจ้าหน้าที่ของจังหวัด
เจ้าหน้าที่อำเภอทุกภาคส่วนทำงานเต็มที่อาสาสมัคร
แต่ว่ายังมีฝนตกพร่ำอยู่เลยนะ
ระดับน้ำถึงเช้าวันนี้ก็ยังไม่ลดเท่าไหร่นักนะครับ

ช่วงสายวันนี้ระดับน้ำมันจะลดลงหรือไม่
ตอนนี้มีประกาศจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ให้ประชาชนเก็บของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินแล้วนะฮะ
เขื่อนลำพระเพิงอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
พอขวัญชัยอุตเวศก็ออกหนังสือด่วนที่สุด
รายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำพระเพิง
หนึ่งในสี่เขื่อนขนาดใหญ่ของจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าต้องรองรับน้ำนะ
ฝนตกหนักเหนือเขื่อนปริมาณฝนห้าสิบหกมิลลิเมตร
ทำให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนจำนวนมาก
ปริมาณ สิบแปดจุดสี่ ล้านลูกบาทเมตรในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ปริมาณน้ำในเขื่อนลำพระเพิงล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละแปดสิบสามของความจุเขื่อนแล้วนะฮะ
และยังมีมวลน้ำก้อนใหญ่จากอำเภอวังน้ำเขียวและก็อำเภอปากช่อง

จึงมีความจำเป็นต้องระบายน้ำลงคลองธรรมชาติ
ท้ายเขื่อนลำพระเพิงอันนี้สำคัญ

เขาจะมีการประบายน้ำลงคลองในอัตรา สี่สิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
กว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
จึงต้องแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่รุ่มต่ำ

เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมด้วยนะฮะ

น้ำริมคลองริมตลิ่งริมแม่น้ำของนครราชศรีมาเนี่ย

โดยเฉพาะทั้งลำตะคลองแล้วก็ที่คลองหินลับด้วยนะฮะ
ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอปากช่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์ยังไม่เบาบางลงเลย
ก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยโดยเฉพาะแม่น้ำมูลเนี่ยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าบริเวณสี่แยกวัดหนองสาหร่าย
ที่อำเภอปากช่องเนี่ยโอ้โหมีมวลน้ำจำนวนมากอยู่ตอนนี้
เขาบอกว่าความลึกของน้ำในช่วงแยกวัดหนองสาหร่ายเนี่ย
สักประมาณสูงเท่าเข่าของชาวบ้านแล้วนะครับ

ที่อยู่ในพื้นที่นครราชศรีมาด้วย
เอาไปดูจังหวัดอื่นกันบ้างนะฮะ
ที่ระยองเนอะโอ้ฝนตกหนักเลยค่ะคุณผู้ชม

ทีนี้มันก็เลยส่งผลกระทบดูสิคุณ
ขณะนี้เนี่ยนะคะชุมชนบ้านคลองทรายที่หมู่เจ็ด

น้ำเนี่ยจากเขตเทศบาลเมืองบ้านฉางซึ่งก็เป็นที่สูง
ก็ไหลบ่าลงมาก่อนที่น้ำจะไหลลงสู่ทะเล
ที่ปากคลองบ้านพลาซึ่งชุมชนบ้านคลองทราย
มันเป็นที่ต่ำ ทีนี้มวลน้ำจำนวนมากแบบนี้ค่ะ
ก็เข้าท่วมถนนทุกซอยของชุมชน
ในซอยนั้นมีบ้านเรือนประชาชนอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือน
แล้วระดับน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
สูงประมาณเกือบฟุตนะประมาณยี่สิบเซนติเมตรแต่เนี่ย
ดูชาวบ้านสิคะก็ต้องเดินลุยน้ำแบบนี้
ลูกเด็กเล็กแดงก็ได้รับผลกระทบกันหมดล่ะค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้จากการสำรวจ
ปรากฏว่าน้ำมันเชี่ยวบางจุด
อย่างที่หน้าวัดคลองทรายมันเป็นคลองน้ำที่มันไหลมารวมกัน
ชาวบ้านเขาก็ต้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยขนของหนีน้ำ
บางบ้านเนี่ยนะบอกว่านอนในบ้านไม่ได้แล้ว
ต้องหนีออกมาอยู่นอกบ้านมาอยู่หน้าบ้าน
ซึ่งทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพลา

ก็มีการให้เจ้าหน้าที่เอาเครื่องสูบน้ำมาเร่งระบายน้ำออกอย่างเร่งด่วน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอตรวจสอบกันอีกทีนึงค่ะ
คุณผู้ชมหลังเก้าโมงเป็นต้นไปเนี่ย
สถานการณ์จะกลับมาสู่ภาวะปกติหรือเปล่า
พื้นที่อื่นก็มีรายงานกันมาด้วยนะฮะ
อย่างเพชรชบุรีเขาบอกโอ้โหฝนตกหนักลงมาต่อเนื่อง
จนเกิดน้ำท่วมสูงบนถนนเพชรเกษมแล้วนะฮะ
บริเวณจุดกลับรถห้วยทรายใต้แล้วก็บริเวณหน้าค่ายนเรสวน
มีรถยนต์เสียจำนวนมากในเช้าวันนี้
มีรายงานเข้ามาจากทางด้านของเพชรบุรีนะครับ
เราให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้หน่อยของปพ.
ปพสายด่วนสายกลางก็คือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
ในการขอความช่วยเหลือนะครับจากสถานการณ์น้ำท่วม
ส่วนเมื่อกี้ที่ปากช่องที่โคราชให้หมายเลขโทรศัพท์

อันนี้ในพื้นที่ของปากช่องพื้นที่นครราชศรีมานะครับ

พื้นที่บ้านท่านฝนตกน้ำท่วมอย่างไรบ้างนะฮะ

หลังจากนี้เนี่ยพอ ฝนตกเราก็ต้องรอดูเรื่องเข้าสู่หน้าหนาวครับ
เพราะว่าเห็นกรมอุตุบอกว่าเดี๋ยวปีนี้เนี่ยหนาว

อุณหภูมิในที่ราบอาจจะมีแต่เลขตัวเดียว
เพราะว่าตอนนี้คนกรุงก็เริ่มตื่นเต้นนะ
เมื่อวานตอนค่ำหรือว่าเช้าวันนี้เดินออกไปข้างนอก

แต่เขาบอกว่าตอนนี้เป็นลมหนาวชั่วคราว
จากจีนมาแว๊บประกอบกับพวกฝนที่ตกในบ้านเรา
ต้องรอกันไปช่วงปลายพฤศจิกานะคะ